เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงน่ารักแสนรู้กันต่อ

สุนัขเนี่ยเวลาที่เราเห็นภาพเราจำภาพเวลาเขาคาบอะไร
เราก็จะนึกถึงว่าสุนัขเนี่ยคาบกระดูก
สุนัขเนี่ยห่วงกระดูกเดินไปไหนมาไหนคาบกระดูกไปตลอดเลย

สุนัขเขาภาพจำอะ

ภาพจำเวลาเราเห็นในการ์ตรงการ์ตูนใช่ไหมสุนัขก็จะต้องคาบกระดูก

แต่ถ้าเกิดว่าสุนัขไม่ได้คาบกระดูกแล้วสุนัขจะคาบอะไรดีนะค่ะ
โอ้โ ห คือ เจ้านีโม่

เจ้านีโม่คือชื่อของเจ้าสุนัขพุดเดิ้ลตัวนี้
แต่ว่าไอ้ที่คาบอยู่เนี่ยมันมาจากโดเรมอนนะ

สุนัขตัวนี้เป็นพันธุดเดิ้ลนะคะ
ชื่อว่าเจ้านีโม่นะเป็นสุนัขเพศเมียสี่ขวบนะคะ
เป็นสุนัขของร้านผ้านะคะ
บลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ไม่รู้ว่าผูกพันอะไรกับเจ้าชิสุกะตัวนี้มากเลย
คุณเห็นไหมว่าปกติแล้วเนี่ยนะ

เขาก็จะวางโนบิตะกับชิซูกะไว้คู่กัน ครับ เออ
นีโม่บอกว่านีโม่จะคาบแต่ชิสุกะ

เนี่ยค่ะเจ้าของพยายามเอาโนบิตะมาให้ มาเนี่ย เออ
ชิสุกะโนบิตะต้องอยู่ด้วยกันนะ
นีโม่บอกไม่ชิสุกะอย่างเดียว
โนบิตะนอนคว่ำเลยร้องไห้

วันนี้เสนอตอนชิสุกะโดนฆ่าไป
มันมีตอนนี้ที่ไหนล่ะ ตอนนี้แหละเนี่ย

โดเรมอนจะให้แว่นตาขยายตัว
ให้กับโนบิตะขึ้นมาแปลงร่างเป็นหมา

รักมากเลยคุณนึกถึงเด็กนะเด็ก
เขาก็จะติดของเล่นติดตุ๊กตา
ตาติดอะไรที่มันแบบเป็นผ้าเน่าของเน่าของเขา
สุนัขก็เหมือนกับเด็กเลยคุณ
เจ้าของเขาเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อตุ๊กตาชุดโดเรมอนมาให้ลูกสาวเล่น
ปรากฏว่าพอเจ้านีโม่เห็นชิซุกะเนี่ยไม่ให้ลูกสาวเลยนะ
เอาชิซุกะมาเล่นเลยนะคะโนบิตะก็มีบ้าง
แต่ว่านานก็เข้าไปเล่นบ้างแต่ชิสุกะเนี่ยจะติดเลย
ไปไหนมาไหนคะชิสุกะนี่คือจะไส้แตกแล้วนะคะคุณ
โดนงับโดนกัด ไม่วางเลยนะ ไม่วางเลยคุณเห็นไหมไม่วางเลยนะ
ช่วงไหนนอนหลับเนี่ยก็จะต้องเอาชิซุกะไปนอนด้วยนะคะ
อยู่ด้วยกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเห็นแบบนี้
เอามีเพลงมามอบให้กับเจ้านีโม่กับของเล่นแสนรักด้วยค่ะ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

มีตุ๊กตาที่รักอย่างนี้ก็จะกอดเดินไปไหนมาไหนพา

ของรักของสุนัขมันทำไงนะ อย่างเงี้ย
ทำเหมือนนะ อืมสุนัขจอดมา อ่าแล้วมันจะกินข้าวกิน
ปลายังไง ก็ยังจะขู่อยู่อีกเหรอคะ ก็วางวางชิซุกะลง แล้วก็กินข้าว อ๋อ แล้วก็ป้อนชิซุกะด้วย

เป็นภาพที่น่ารักเก๋ไก่มากมายทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ